แต่ที่จะพาไปก็คือไปหาของกิน

ชิสนาคาเฟ่

ขอเป็นภาษาคนปกติได้ไหมคะ
ชิดนาคาเฟ่ ตั้งอยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นร้านกาแฟเล็ก เออแค่นั้นแหละ
ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้เพียงแค่เดือนเดียวแต่ว่าเป็นกระแสดังมากในโลกโซเชียล
เพราะอะไรเพราะว่าบรรยากาศของร้านมันเก๋ไก่สไลเดอร์ไม่เหมือนที่ไหน
เพราะว่าร้านเขาเนี่ยตั้งอยู่ริมทุ่งนามองไปมุมไหนมันก็เขียวไปหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แล้วมีที่ให้นั่งแบบพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้ อารมณ์คล้ายๆแทมเบอรีนที่แบบนั่งแล้วมันเด้งขึ้นมา ค่ะ
แต่เนี่ยมันไม่ถึงกับเด้งดึงออกไปเป็นตา
ให้เหมือนเรานอนอยู่บนอากาศสบาย

มันเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจชั้นดีเลยนะ
แล้วก็จิบกาแฟแล้วก็ของหวานอร่อยที่นี่

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอไปที่ร้านแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ
คุณเจ้าของร้านคุณได้ไอเดียแบบนี้มาจากที่ไหนยังไง

ตามที่เห็นจากแบบตามร้านกาแฟทั่วไป
ก็จะมีพวกตาข่ายพวกสะพานอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเราก็ ไอเดียแบบเก็บไอเดียทีละเล็กละน้อยแล้วเราก็มาสร้าง
คือเป็นไม้ก็จะเป็นไม้ของร้านเราที่บ้านเราเอง
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาเป็นกลุ่มไหนครับ
ก็จะเป็นพวกเด็กนักเรียนอะไรอย่างนี้
แล้วก็พวกคนที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าชอบเช็คอินอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ย บรรยากาศดี

เธอเป็นคนที่ชอบกาแฟมากวันไปร้านกาแฟทีสิบยี่สิบล้าน

นอนไม่หลับมาหลายวันกว่าจะเปิดร้านนี้ได้
ไม่เขาต้องเป็นคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว

นี่สะพานไม้สวยเนี่ยเป็นไอเดียของเธอเลยนะครับ

ลองมาปรับใช้กับที่ร้านของเธอเอง

เมนูมะพร้าวปั่นสาคู
สีเขียวนี่คือสาคูใช่ไหม

แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวปั่นลงไป

ทั้งน้ำของมันเป็นน้ำมะพร้าวหอมสด
ที่มาปั่นกับนมสดเข้าไปด้วย
โอ้โหมันหวานมันหอมละมุน
แล้วก็เคี้ยวหนุบกับสาคู
อารมณ์คล้ายกับชาไข่มุก
คล้ายกันแต่ว่าสาคูมันจะเม็ดเล็กนะ

ปุ๊ดเคี้ยวเข้าไปเนอะ

ไข่กบมันจะลื่นกว่านี้มั้งดิฉันว่าอันนี้มันจะเหนียวหน่อยนะ
ก็ห่อหมกฮวกไปฝากป้าแล้วกัน
ยังไงซะก็ย้ำกันนะครับว่าคุณผู้ชมสามารถไปกันได้
ที่ร้านชิดนาคาเฟ่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ตอนนี้ทางร้านเขามีโปรโมชั่นพิเศษ
สำหรับเหล่าบรรดานักเรียนน้องหนูนี่แต่งชุดนักเรียนแบบนี้
แสดงตัวว่าเป็นนักเรียนถูกแท้แน่นอน
แล้วก็ได้รับการลดลงไปอีก
อย่างเช่นพวกเมนูน้ำปั่นจะลดลงไป

ให้ใส่ชุดนักเรียนไปร้านนี้เผื่อจะได้ส่วนลด
จริงนะเจ้าของร้านเนี่ยนอกจากใส่ชุดนักเรียนแล้วเขาดูหน้าด้วย นะคะ ไม่ใช่
หน้าอย่างคุณอย่างดิฉันใส่ชุดนักเรียนแล้วเขาเออลดราคาให้

คือเขาดูหน้าเขาก็รู้แล้วบัตรประชาชนไม่ต้องเอามาเขาก็เดา
ได้ ถ้าผมใส่ชุดลูกเสือไปไม่ได้เหรอ?
จะเหมือนอาจารย์สอนลูกเสือ
ไม่เป็นผอ บรรยากาศดี ผมว่าแล้วหน้ามันย่น เอาหนังยางไหมจะได้ตึงเอาหนังยางดี ตึงเปี้ย
นะ บรรยากาศดีแบบนี้ใครก็ชอบใคร
ก็อยากไปนะไปกินของอร่อยถ่ายรูปเซลฟี่ดีถ่ายรูป